คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวสารบ้านเมืองกันนะฮะ
มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งใหญ่เมื่อวานนี้

แล้วก็ที่สำคัญรถดับเพลิงกระดมกำลังในการเข้ามาดับเพลิง
โรงงานแห่งนี้นะครับแล้วก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นนะ
ไฟไหม้โรงงานแห่งนี้คุณเกือบสี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเกิดขึ้นช่วงเย็นนะคุณ

ใช่นะครับเป็นโรงงานผลิตน้ำมันเครื่อง
ในพื้นที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ก็เขาบอกว่าโอ้โหอย่างกับระเบิดนะฮะ
เป็นลูกไฟยักษ์สูงกว่า สามสิบ เมตร
ลุกลามไหม้นานกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ
ระดมรถฉีดน้ำในการที่จะฉีดโฟม ยี่สิบ คัน
คุณเอาไม่อยู่

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของโรงงานบริเวณหมู่๑
ตำบลเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับ
ได้มีการประสานรถดับเพลิงเทศบาล

ตลอดจนรถดับเพลิงทหารจากมธบสิบห้า
แล้วก็หน่วยงานต่างที่เขามีอุปกรณ์ในการดับเพลิง
แล้วก็มีรถน้ำกว่า ยี่สิบ คันในการร่วมระงับเหตุนะครับ
เป็นโรงงานของบริษัทชีริคอลนะครับ
ประกอบกิจการผลิตแล้วก็บรรจุน้ำมันเครื่อง

บริเวณจุดเกิดเหตุเป็นอาคารผลิต

น้ำมันไฮโดรลิกบรรจุอยู่ในถังสองร้อยลิตร
จำนวนหลายร้อยถัง

เปลวเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ว
ลุกไหม้ขึ้นบนท้องฟ้าสูงกว่า สามสิบ เมตรนะครับ
ควันดำจำนวนมากพวยพุ่งบริเวณกว้าง
แล้วก็มีเสียงระเบิดจากถังน้ำมันภายในโรงเก็บ

ไฟมันก็ลุกโหมกระหน่ำเป็นลูกไฟขนาดใหญ่
เป็นระยะระยะหลายครั้งเหมือนกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งระดมฉีดน้ำเข้าไปสกัดเพลิง
ฉีดโฟมเข้าไปสกัดเพลิงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็จนกระทั่งเพลิงมันเริ่มสงบลงแล้วนะคุณ
ก็ใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะฮะ
ทางด้านของผู้จัดการทั่วไปโรงงาน
ก็คือนายบุญรอดจรุเรืองศรี
ก็บอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นส่วนของการผสมน้ำมัน
ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงที่พนักงานกำลังทำงานอยู่ด้วย
แล้วเมื่อวานตอนแรกเป็นรายงานว่า

ต้องค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยนะทางด้านในอำเภอเขาย้อย
ก็บอกว่าจากการสอบสวนเจ้าของโรงงาน

คือเขาบอกว่าตอนนั้นพนักงานกำลังบรรจุน้ำมันหล่อลื่น

พนักงานเขาใช้สายยางถ่ายจากถังน้ำมันใหญ่
แล้วก็ปรากฏว่าสายยางมันรั่วคุณค่ะ
แล้วมันก็เลยทำให้น้ำมันในแกลลอนล้นออกมา

แล้วคนเจ็บที่ว่าเนี่ยนะคะมีคนได้รับบาดเจ็บสองคน

ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าโดนไฟลวกที่ร่างกายหมดเลย
ทีนี้วันนี้ต้องมีการเข้าไปตรวจสอบ

มันมีเหมือนระเบิดขึ้นมาเป็นระยะนะ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปตรวจสอบ

ถูกต้องค่ะเพราะว่าทางจังหวัดเองก็ส่งฝ่ายปกครอง
แล้วก็ส่งตัวแทนของกรมแรงงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาร่วมตรวจสอบแล้วก็ให้การช่วยเหลือกับคนที่ได้รับผลกระทบ
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

เช้านี้เลยจะเข้ามาตรวจสอบเหตุอีกครั้งหนึ่ง
และอีกอย่างเรื่องของโครงสร้างของโรงงานแห่งนี้ด้วยนะฮะ

ใช่ มูลค่าความเสียหายก็หลายสิบล้านบาทเลยนะคะ ครับ